ไปดูอาการป่วยแปลกของผู้หญิงคนนึงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอบอกว่า ไม่รู้ตัวเลยนะ

ลักษณะคือบางทีไปยืนยืนพิงผนังห้องท่าทางร่องลอย
บางทีก็นั่งอยู่ที่เตียงเหลือกตาแล้วก็เหมือนไม่รู้ตัวไม่มีสติอะค่ะ
ประเด็นคือเพื่อนบอกว่าเขาเคยเป็นแฟนไอซ์หีบเหล็กด้วยนะ

ผู้หญิงคนนี้ที่ว่ามีอาการแปลกเนี่ยเคยเป็นแฟนไอซ์หีบเหล็กด้วย
แต่ปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
เนี่ย ก็คือไม่น่ามีสติแหละอาการนี้อะ ตาเหลือกแงนหน้ามองเพดานห้องแล้วก็กรีดร้องโวยวายอะค่ะ
นอกจากท่านั่งมีท่ายืนด้วยยืนพิงผนังห้องท่าทางร่องลอยทำท่าบางทีเหมือนจะอ้วก
อันนี้หมอปลาหรือเปล่า อ่านี่ยืนนี่นี่ แล้วก็ทำท่าบางทีเหมือนจะอ้วก
แล้วก็พยายามจะถอดเสื้อตัวเอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ครับ คุณปียชาติผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ได้ไปคุยกับ เพื่อนอ้าว
เนี่ยจะถอดเสื้อแล้วก็เหมือนจะอ้วกเนี่ยไปคุยกับเพื่อนสาวคนสนิท
เสื้อสีขาวลายลายเนี่ยค่ะอ่าเขาเป็นสาวหล่อนะครับ
เขาบอกว่ารู้จักกับผู้หญิงคนนี้ในคุกรู้จักกันเมื่อสองปีก่อน
เพราะว่าเขาเป็นอดีตแฟนไอซ์หีบเหล็กที่ผ่านมาก็เป็นคนปกติอะ
ทำคลิปลงติ๊กต๊อกเต้นสนุกสนานอยู่บ่อยไม่มีทีท่าว่าจะมีอาการแบบนี้เลย
ก็นัดกันว่าเออเดี๋ยวมาเจอกันนะสองวันก่อนตั้งใจไปหาที่ห้อง
ไปถึงเจอสภาพนั้นเลยเขาบอกเขาตกใจมากแต่ไม่รู้จะช่วยยังไง
เลยนั่งอยู่เป็นเพื่อนทั้งคืนอันเมื่อกี้อ่าไหนเทียบกันเลย
งงไปเลยอะ ทางขวานี่อีกท่านึงหรือเปล่า มันก็เข้ากับเพลงเหมือนกันนะทางขวาเนี่ย
ไหนขอฟังเพลงสิ นี่เห็นไหม อ่านี่นี่เห็นไหมกระตุกกระตุกเนี่ย
ตรงไหนเข้าก่อนพี่อุ๋ย ตรงไหนเข้ามือเหรอ?
แต่เพื่อนบอกไม่ใช่แล้ว เพื่อนบอกไม่ปกติอันนี้ไม่ปกติ
พอตอนได้สติผู้หญิงคนนี้เธอพูดกับสาวหล่อที่เป็นเพื่อนสนิทว่าไงรู้ไหม

พอตัวแรกออกตัวที่สองก็เข้าต่อเดี๋ยวก็องค์เทพลงพูดภาษาเทพบ้าง
ดิฉันยอมใจเพื่อนสาวคนนี้มากนะ

พอพูดภาษาเทพออกมาเธอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงไง อืม
ตามน้ำคุยภาษาเทพกันทั้งคืนเลย

ผู้หญิงคนนี้เมื่อสี่ห้าปีก่อนเนี่ยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่เลิกไปแล้ว
คิดว่าอาการอาจจะเกิดจากจิตใต้สำนึกไหม

เพราะเธอเองก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเหมือนกันจนต้องไปรักษากับหมอจิตเวท
เบื้องต้นเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้วนะ
แต่ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์และเธอเองก็ยังติดต่อเพื่อนไม่ได้
รู้แค่พรุ่งนี้เดี๋ยวเพื่อนเธอคนนี้จะมาโพสต์คลิปชี้แจงเรื่องทั้งหมด

แต่น้องบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวมาเฉลย
น้องบอกสิบห้านี่ก็งงเหมือนกันก็

สมมุติว่าเช้าของวันนี้ก็ยันเช้าของอีกวันหนึ่ง
ซึ่ง ผีผลัดกันเข้า เป็นเทพบ้างเป็นอะไรบ้าง แต่มองสมมุติว่าเอาแบบเอาแบบขำๆ

ถามว่าคนเราไม่เคยเป็นไม่รู้หรอก

ตอนนี้เขาขอพักฟื้นร่างกายก่อน
แล้วเดี๋ยวจะออกมาไลฟ์เล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้น

แต่ก่อนไลฟ์เขาบอกเขาอยากพาเพื่อนไปหาหมอจิตเวทก่อน
เพราะเอาจริงมันตอบไม่ถูกอะ
ว่านี่วิทยาศาสตร์หรือศัยศาสตร์กันแน่

แล้วก็ไม่ได้อยู่แถวนั้นด้วยแล้วไม่รู้ไปไหน

ก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละเขาบอกอืมเขาบอกว่าเขาเหนื่อย ครับ อืม น้องเขาอยากให้สัมภาษณ์ไหม ตอนนี้ก็คือยังไม่พร้อมอะไรกับพี่ผมว่าน่าจะอีกประมาณสองสามวันนี่แหละ ครับ ครับอืม ติดต่อกันทางไหนอะ
เอาเป็นว่าก็ถ้าอยู่กับใครเพื่อนครอบครัว

แต่ว่าเอาจริงนะเดี๋ยวนี้นะยุคโลกโซเชียลนะพี่อุ๋ย

เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็มีเยอะ
บางทีก็เป็นคอนเทนต์บ้างบางทีก็จริงบ้าง